และสิ่งหนึ่งที่ต้องตรวจสอบนั่นก็คือเรื่องของสภาพอากาศนั่นเองนะครับ
สภาพอากาศในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์จะเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
สวัสดีครับ แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์

หลายคนวางแผนที่จะเดินทางเข้ามาในกรุงเทพมหานครนะครับ
เพื่อทำกิจกรรมต่างตามจุดต่างในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
แน่นอนครับเรื่องของสภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นที่อาจจะต้องตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าในระยะนี้เองหลายพื้นที่รวมทั้งกรุงเทพมหานครยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับ
โดยปัจจัยหลักนั้นก็คือเรื่องของร่องมรสุมหรือว่าแนวที่มีฝนตกชุกตกหนัก
ตอนนี้ร่องมรสุมดังกล่าวสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ยังคงเลื่อนพาดผ่านบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
ก่อนหน้านี้ไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้เลื่อนขึ้นมาพาดผ่านในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนตอนนี้ก็ยังคงพัดเหนี่ยวนำเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอลเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ยังคงได้รับปัจจัยดังกล่าวซึ่งก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนตกอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบณขณะนี้พบว่าสถานการณ์คลื่นยังคงต้องระวังกันอยู่นะครับ
โดยเฉพาะช่วงเย็นซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนนั้นอาจจะแรงเป็นพิเศษ
คลื่นบางช่วงบางตอนอาจจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือนักท่องเที่ยวที่อยู่ตามแนวชายฝั่งอาจจะต้องเพิ่มความระวัง
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
นี่คือภาพรวมปัจจัยต่างนะครับที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
ในขณะที่เรื่องของอุณหภูมินะครับจากการตรวจสอบในวันนี้
ช่วงเช้าครับจะสังเกตว่าบริเวณพื้นที่สีเขียว
ก็คืออากาศเย็นสบายในพื้นราบนั้น
กคลุมเป็นวงกว้างนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตามแนวขอบฝั่งตะวันตก
ไล่ยาวลงไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
นอกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก

แต่ว่าช่วงกลางวันอากาศค่อนข้างที่จะร้อน
เพราะว่าบริเวณทางตอนบนเมฆค่อนข้างบางตา
อุณหภูมิสูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

ในขณะที่บริเวณภาคใต้วันนี้
อากาศก็ค่อนข้างร้อนเช่นเดียวกันนะครับสูงสุดวันนี้
คาดการณ์ว่าจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
มาดูกันในแต่ละภาคนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือวันนี้
จากการตรวจสอบวันนี้มีเมฆเป็นบางส่วน
แล้วร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมา แล้วก็บริเวณจังหวัดบุรีรัมย์ครับ

ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองแล้วก็บริเวณที่ห่างจากฝั่งออกไป

มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเยอะเลยทีเดียว

เพราะว่าอาจจะเกิดภัยทางธรรมชาติโดยเฉพาะเรื่องของดินถล่มตามมาได้นะครับ

การว่าอาจจะมาเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าจากการ
คาดการณ์แล้วฝนในวันนี้จะเริ่มมีการก่อตัว

ในระยะนี้เป็นช่วงที่มีสถานการณ์น้ำทะเลหนุนนะครับ

ทำให้ระดับน้ำบริเวณแม่น้ำเจ้าพญาอาจจะสูงกว่าระดับปกติประมาณสามเมตร
ที่ตกมาในระยะนี้อาจจะระบายลงสู่ท้องทะเลได้ช้ากว่าปกติ
ยังไงถ้าเกิดฝนตกก็คงจะต้องวางแผนการเดินทางการใช้รถใช้ถนนให้ดีหน่อยนะครับ

ตอนนี้พัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากที่เคลื่อนที่ถล่มบริเวณทางตอนบนของฟิลิปปินส์ไปที่เรียบร้อยแล้ว
พายุลูกนี้ยังคงมีทิศทางมุ่งหน้าต่อไป
โดยหลังจากนี้ครับพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน
ความระลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
โดยคาดการณ์ว่าในช่วงวันศุกร์นี้จะขึ้นฝั่งแถวบริเวณมณฑลกวางตุ้ง
แล้วก็มุ่งหน้าต่อไปทางฝูเจี้ยนแล้วก็เจอเจียงแล้วก็สลายตัวบริเวณดังกล่าว
ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะเดินทางไปบริเวณประเทศจีนฝั่งตะวันออกเฉียงใต้
คงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ